ขกรับเชิญสวยเซ็กซี่นี่

สนุกคูณสองคูณสามคูณสี่ไปเลยค่ะ

บุกเข้ากองเก็บภาพเบื้องหลังมาฝากค่ะ

เข้ากันดีดีเป็นปีเป็นขุยค่ะ
ตบมุกโบ๊ะบ้าชนิดกลั้นขันคุณแทบไม่ไหวเลยล่ะค่ะ
พี่คะเทปนี้หาจริงไม่จกตา

ก็ฝากด้วยบริษัทหาไม่จำกัด

ไม่ฮาให้มากระทืบหน้าบ้าน เอาล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ เจอเลยจีน่า เออ มากระทืบหน้าบ้านนะเขาบอกนะ ใช่แต่ฮาแน่นอน ถ้าทางจะต้องถ้าทางไม่ไปบ้านจีน่า
แล้ว ไปบ้านแจ๊กกะลีนแทน ทำไมอะ เออ มามาติดตาม กระทืบทางนี้ดีกว่า
ชมนะคะบ่ายโมงตรงหลังจากจบรายการของเราเนี่ยแหละค่ะ